ไปดูข่าวต่อไปนะดูว่าคุณใบตองเนี่ยจะนิ่งได้นานเท่าไหร่ เอานี่เอาปิ่นมาฝากอยู่ข้างๆเหมือนกัน อ๋อ มีเรื่องราวความร่วมมือของพี่น้อง แล้วคุณล่ะเอาอะไรมาฝากวันนี้ ไม่ใช่หมายถึงข่าว

คุณผู้ชมเวลาเขาเก็บเงินเนี่ยนึกถึงว่าเราเก็บกระปุกออมสินใช่ไหมเก็บตังค์ในออมสิน
อาจจะเป็นลูกหมูก็แล้วแต่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่ชาวบ้านที่นี่เขาเก็บด้วยอะไรคุณผู้ชมไปดูกัน
เนี่ยค่ะ โอ้เรามีข้าวหลามมากินแล้ว ปัง มันไม่ใช่ข้าวหลาม
มันคืออะไรคะ เดี๋ยวผ่าให้ดูเลยเนี่ยค่ะผ่าออกมาแล้ว
คุณผู้ชมก็จะพบว่ามันคือเหรียญสิบบาทจำนวนมากมาย
เนี่ยค่ะเป็นการเก็บเงินในกระบอกไม้ไผ่ค่ะที่ชาวบ้านที่พัทธลุง
เขาร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการทำตามโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา
ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาช่วงเทศกาลเข้าพรรษานั่นเองนะคะ
โดยชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการนี้มีกว่า หกสิบห้า ครอบครัว
กระบอกไม้ไผ่คือวิธีการจะมีการ
หอดเงินวันละสิบบาททุกวันค่ะ
พอถึงครบกำหนดก็พาออกมาแบบนี้ค่ะ

แต่ละกระบอกจะมีเงินสะสมประมาณเก้าร้อยบาทอืม
กระบอกบวกลบคูณหารกันแล้ว
ก็เป็นเงินถึงห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทเลยนะคะ
ชาวบ้านดีอกดีใจมากเลยช่วยกันนั่งนับมาก
เพราะว่าสามเดือนที่ผ่านมาก็ตั้งใจเก็บสะสม
พอได้จำนวนเงินเยอะขนาดนี้ชาวบ้านบอกตั้งใจ

ถือว่าเป็นอีกงบประมาณส่วนหนึ่งที่ไม่ต้องพึ่งพาทางราชการ
ถือว่าแบ่งเบางบประมาณของทางราชการไปได้ด้วยนะคะ
โอ้บางกระบอกนี่ออกมามีแบงค์ลงแบงค์ร้อยด้วยนะ
เออก็สะสมกันไปถือว่าเป็นการสมทบทุนพัฒนาหมู่บ้าน
แต่ทีนี้เขาจะเอาไปพัฒนาหมู่บ้านด้านไหน
ก็คงจะมีการปรึกษาทำเวทีประชาคมลงประชามติกันอีกครั้งนะคะ

แล้วก็น่าเป็นแบบอย่างของชุมชนอื่นด้วยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านหมู่สองบ้านพังดาเนี่ยบอกว่า
ถ้าหมู่บ้านอื่นใดนะเห็นแล้วเนี่ยอยากจะเอาไปทำตามบ้าง
ยินดีเลยไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งล่ะได้กระตุ้นให้คนในชุมชนรู้จักเก็บออม ใช่
ได้สร้างความรักความสามัคคีกันในชุมชน

เวลาเราหยอดออมสินแล้วเราได้แกะออกมา
เห็นเงินนี่มันทำให้มีความสุขด้วยนะมันใจชื้นมา
มันดูแบบโอ้ยเราเก็บเงินได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
แค่สิบบาทเท่านั้นนะคะแต่งได้เป็นเงินเกือบครึ่งแสนอะ
มันเป็นการสร้างจิตสำนึกในการเก็บเงินเก็บออมด้วยนะคะ